ล่าสุดทางด้านของกศชมีการส่งหนังสือไปถึงธนาคารกรุงเทพ
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธชและธนาคารกรุงเทพเพื่อต่อสู้ตามขั้นตอนต่อไปครับ
และกำหนดมาตรการบรรเทาทุกข์ชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดี
รวมทั้งระงับคำสั่งที่กศชเรียกเก็บเงินหลักทรัพย์ค้ำประกัน
หรือแบงค์การันตีที่ทำ ไว้กับธนาคารกรุงเทพมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทมี เสียง
เมื่อบริษัทยุติการประกอบกิจการทีวีดิจิทัลทั้งสองช่อง
ส่วนนางพันธิพาสกุลชัยประธานเจ้าที่บริหารของไทยทีวี
ก็หลังได้รับคำสั่งสารแล้วไม่มีความกังวลนะครับ
ตรงกันข้ามเลยกลับมีความมั่นใจในการต่อสู้คดีตามกฎหมายมากขึ้น
แต่ว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะแถลงข่าวหรือไม่
และต้องพิจารณาด้วยว่าคำสั่งของสารกระทบต่อธุรกิจโดยรวมหรือไม่
เบื้องต้นนั้นประเมินว่าไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจที่ทำอยู่นะครับ
นายสมบัติ ลีลา พตะรักษา การรองเลขาธิการ กสทช ก็บอกว่า ยี่สิบสามจุดห้าสี่ล้าน นะครับแล้ว ก็
ส่ง หนังสือ ถึงไทย ทีวี และธนาคารกรุงเทพในสัปดาห์นี้แล้วครับ ส่วนที่เกินขั้นต่ำก็คือ
เพื่อขอยึดแบงค์การันตีตามขั้นตอน การยึดแบงค์การันตีจะเป็นการขอยึดทั้งหมด
ไม่ใช่การแบ่งจ่ายเป็นงวดครับ